คุณผู้ชมครับทุกครั้งที่มีปัญหานะฮะเราต้องอย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง
เพราะว่ามันอาจจะสายเกินไปก็ได้เหมือนเหตุการณ์ต่อไปนี้
วินรถจักรยานยนต์รับจ้างนะมีผู้โดยสารนะขับ
รถผ่านหน้าสถาบันบำราชนาราดูล
พอเขาก็โบกแล้วบอกว่าขับเบาหน่อย
มันมีคนเดินข้ามถนนเยอะหลังจากนั้นมีการกระทบกระทั่งกันวิน
คนนี้กลับไปที่บ้านไปเอาอาวุธพร้อมกับพวกที่วินมารุมทำร้ายรอปภคนนี้
อืมหลังจากนั้นกลับไปขับรถเหมือนเดิมค่ะ
จนตกเย็นนึกขึ้นได้เฮ้ยกลับไปดูอาการเขาหน่อยว่าเขาเป็นยังไง
ไปถามไทยแต่มันก็ไม่ทันคุณผู้ชมเพราะเขาอาการโคม่าถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
สุดท้ายทั้งสามคนก็ถูกตำรวจจับได้คาวินนะครับนี่ฮะ
วงจรปิดเห็นชัดเจนว่าผู้ชายสามคนไปรุมทำร้ายรปภของสถาบันบำราชนราดูรล้มกลิ้งอยู่บนถนน
ครับ เตะซ้ำหลายครั้งมีเพื่อนรบพอเข้าไปห้าม
ช่วยพยุงขึ้นมานะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นแปดโมงเช้าเมื่อวาน
แต่ว่าโดนลุมแบบสลบอะครับคาเท้าเลยว่างั้นเถอะนะฮะ
คนถูกทำร้ายคือนายพีมรพันธ์เจียนพันธ์อายุห้าสิบเจ็ดปีครับ
เป็นรปภของสถาบันบำราชนราดูนครับสุดท้ายถูกนำตัวส่งไปยัง
โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเพราะมีอาการเลือดคั่งในสมอง
ตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัวอาการโคม่าต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
หลังรับแจ้งเหตุตำรวจสพเมืองนนทบุรีติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้คาวินครับ
แล้วก็เป็นวินอยู่หน้ากระทรวงสาธารณสุขนั่นแหละครับคุณผู้ชม
ประกอบไปด้วยนายเกียรติศักดิ์นนตะอายุสามสิบเจ็ดปี นายสุเทพ อายุสามสิบแปดปี
แล้วก็นายวิรัตอายุสามสิบหกปีนะครับสอบสวนนายกิติศักดิ์เขาก็สารภาพอ้างว่า
เช้าเนี่ยตอนเช้าเนี่ยตอนนั้นผมรับผู้โดยสารไปส่งที่กระทรวงสาธารณสุข
แล้วมันต้องผ่านที่หน้าสถาบันบำราชนาราดูลตอนนั้นรอปภคนนี้กำลังโบกให้คนข้ามอยู่
แล้วมองมาที่ผมเหมือนไม่พอใจ พอส่งผู้โดยสารเสร็จผมก็กลับมาและต้องผ่านที่เดิม
รอปภคนนี้โบกให้ผมหยุดแล้วบอกว่าให้ผมขับรถเบาหน่อยเขาก็ตอบไปว่า
ผมมีผู้โดยสารผมจะขับเร็วได้ยังไงเหมือนมีน้ำเสียงใส่กันครับ
จากนั้นพีรพันธ์รบพอเนี่ยพูดขึ้นมาเหมือนมีการขึ้นมึงขึ้นกูอะไรแบบนี้แล้วถามว่า
แล้วมึงมองหน้าทำไม แล้วก็ใช้กระบองเนี่ยตีที่แขนเขาเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
เขาก็เลยจอดรถลงไปแล้วก็มีการชกต่อยกันกับพีรพันธ์จนล้มลง
พอนายพีรพันธ์ลุกขึ้นมาได้นะฮะพีรพันธ์เนี่ยวิ่งกลับไปเอากระบองที่ป้อมยาม
เหมือนมีการหยิบมีดมาด้วยแล้วก็มาข่มขู่เขาอันนี้วินเล่านะ
เขาก็เลยขับรถกลับไปที่บ้านไปหยิบเหล็กแป๊บออกมานะฮะ
ขณะที่นายสุเทพและนายวิรัติเนี่ยเป็นเพื่อนที่วินรู้ว่ามีเรื่องกัน
แล้วก็เตะพีรพันธ์เหตุการณ์เกิดขึ้นตามคลิป
หลังจากก่อเหตุเสร็จปุ๊บแยกย้ายกันก็ไปขับวินตามปกติ
พอใจเย็นลงเหมือนสติกลับมาคุณผู้ชม

ทั้งสามคนย้อนกลับไปเพื่อจะไปถามอาการ
แล้วก็จะไปขอโทษคนเจ็บนะใจเย็นลงแล้ว
แต่พอไปถึงอ้าวเขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ก็เลยไปซื้อผลไม้ไปขอโทษไปเยี่ยมคนป่วยและญาติที่โรงพยาบาล
พร้อมยอมรับผิดและขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าทำร้ายร่างกายไปแล้วสุดท้ายเดินทางกลับมาที่วินเหมือนเดิมนะฮะ
แล้วก็ตำรวจตามไปจับกลุ่มได้คาวิน
ทั้งสามคนถูกดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

จะมาแบบคิดได้ตอนท้ายมันก็ไม่ทันแล้ว